ก็ว่ากันไปเรื่องของการทำบุญยังไงสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ
เชื่อว่าทำดีก็ได้ดีเชื่อว่าการเข้าวัดก็เป็นเรื่องของการทำบุญทำทานที่ดีอีกแบบหนึ่ง
เข้าวัดกันเยอะเข้าวัดกันเสร็จแล้วนะคะก็ไปเข้าร้านอาหารกันบ้าง
เพราะว่าของกินนะอิ่มท้องใครก็ชอบใช่ไหมคะ
วันนี้จะเอาใจคนที่ชื่นชอบอาหารเมนูอีสาน ดีแม่แซ่บๆนัว โอ้
ใช่ไหม เป็นก้อยแต่ว่าจะเสิร์ฟในรูปแบบอาหารญี่ปุ่นไม่ใช่ก้อยนี่ลาบก้อยเสิร์ฟมาแบบแซลมอน ใช่
แซลมอนสิจ๊ะคุณค่ะหน้าตารสชาติเป็นแบบไหนไปเลยค่ะ
บุกกันไปให้ถึงที่นะไปดูบรรยากาศร้านนี้เห็นไหม
เขาตั้งอยู่กลางทุ่ง บรรยากาศดี นะคะ วิวก็สวย
ร้านนี้ชื่อว่าร้านฮักแห่งค่ะ ถ้าออกสำเนียงเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา
ก็สิเอิญว่าหักแห้ง หักแห้ง หักแห้งแปลว่ารักมาก
รักแรงแรง รักสุด
ร้านฮักแห่งนะคะเขาอยู่ที่บ้านหนองกุงใต้ตำบลไผ่อำเภอเมืองกาลสิน
พลาดไม่ได้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบอาหารอีสานอาหารไทยแล้วก็อาหารสไตล์ญี่ปุ่น

ร้านนี้คุณจะประทับใจมากเลย

นี่ค่ะลาบก้อยปลาแซลมอน
คุณคะเอาให้ดูกันชัดแบบนี้
แซลมอนสดเนื้อส้มหวานฉ่ำปรุงกับเครื่องปรุงสไตล์อีสาน
แบบแซ่บถึงใจค่ะคลุกเคล้าเห็นไหมมีข้าวคั่วมีหอมโอ้โห
ลงตัวค่ะ แค่เห็นภาพนี้ก็แซ่บนัวน้ำตาลน้ำลายจะไหลอยู่แล้วนะ ครับ ค่ะ
เขาเสิร์ฟมาจานใหญ่เบิ้มแบบนี้
แต่ที่สำคัญคือ ราคาคุณคะ
เพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้น
ได้ทานแซลมอนแบบสด
ได้เป็นแบบสับป่นเป็นชิ้นใหญ่นะคะ

เออ สมชื่อ ค่ะ
ที่มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะนะคะของชาวอีสาน
แล้วร้านนี้นะเขาการันตีความอร่อยด้วยประสบการณ์ของ

เป็นเจ้าของร้านไปอยู่เมืองนอกมานานกว่าห้าปีเลย
เชฟที่ว่านี้ก็คือคุณธวัชชัยถิ่นจำลองหรือเชฟโจ้ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังไงบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอีสาน
แต่ชอบทำอาหารญี่ปุ่น อ๋อ เออก็เลยมาทำร้าน
เพราะว่าครั้งนึงเนี่ยเคยเป็นเด็กเฝ้าประจำร้านอาหารในห้างดังของกรุงเทพ
แล้วก็ได้ฝึกทำอาหารญี่ปุ่นมาเรื่อยพัฒนาฝีมือจนดีขึ้น
รสชาติติดปากลูกค้าจนถึงขั้นไปเป็นเชฟอยู่ตุรกีถึงห้าปีเลยนะ

เออก็ถือว่าประสบความสำเร็จในอาชีพล่ะ
ตัวเองก็พออกพอใจนะคะก็เลยกลับมาที่เมืองไทย
แล้วก็คิดว่าจะทำอะไรดีอุตส่าห์ไปร่ำไปเรียนไปได้ประสบการณ์มา
ก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเดี๋ยวเปิดเป็นร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น

เอาแบบรสชาติเหมือนต้นตำรับอาหารญี่ปุ่นเลย
เอาแบบให้มีความสดสะอาดอร่อยแต่ราคาไม่แพง
แต่ถ้าจะมาเปิดอาหารญี่ปุ่นในอีสาน
มันก็ต้องมีการเอาวัฒนธรรมเอารสชาติของอาหารพื้นเมือง

มันก็เลยกลายเป็นอีสานฟิวชั่นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบอีสานอีสานแบบนี้แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศกันไปแล้วนะ
ใครที่อยากจะไปทานแซลมอนทานลาบก้อยนะทานเมนูสลัด อีกมากมายนะ โอ้
มากมาย ครับ ไปถ่ายรูปนะ อะบอกพิกัดกันนะตรงนี้
ร้านฮักแหงค่ะตั้งอยู่ที่บ้านหนองกุงใต้ตำบลไผ่อำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน

ผมขอชื่นชมช่างภาพนะครับที่ถ่ายมาดูสิครับ
คือเขาไม่ได้ถ่ายนิ่งนะเขาซูมลงไปจนเลนจนกล้องเขาจะชนกับเมนูอาหารอยู่แล้ว
ฉันว่าพลิกน่าจะกระเด็นติดเลนกล้อง

ปลาร้ากระเด็นใส่เลยค่ะคุณ
นำคุณผู้ชมที่หิวนะฮะรีบไปหาข้าวเหนียวมาปั้นแล้วกินเข้าไปเลยฮะ
นั่งดูแล้วก็ปั้นข้าวเหนียวรอไปด้วยค่ะคุณ
แล้วก็กินไปก่อนแล้วก็ดูภาพไป

บางคนบอกว่าโอ้โหดูแล้วน้ำลายไหลบางคนบอกอื้อหือน้ำตาไหลกัดปาก ครับ เพราะว่า มันแบบ ซับซีดนะ ก็เลยพลาดกัดปากไปเอาไม่เป็นไรยังไงมีโอกาสก็ไปแวะชิมได้ที่กา ใช่
สินเห็นไหมไอเดียเขาเปิดอาหารเก๋
เก๋ก็คือเป็นเชฟอยู่เมืองนอก
ก็เลยมาดัดแปลงผสมผสานให้มันเข้ากับอาหารพื้นถิ่นในบ้านเรา

เป็นอาหารลูกครึ่งนะอีสานญี่ปุ่น